ของกินในช่วงตลอดกินกันดีกว่านะครับ
จะพาไปชิมไปชิวกับร้านอาหารวิวดี
รสชาติเด็ดมีชื่อที่น่าสนใจ
อย่างรจนาคาเฟ่ย่านนทบุรี

ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
รจนาคาเฟ่ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ ชื่อต้องนะครับ
เป็นเจ้าของร้านรจนาคาเฟ่นะครับ
รจนาคาเฟ่คือเป็นธีมของเรานะครับ

ที่ร้านเราจะเน้นอาหารไทยอีสานนะครับ
แล้วก็จะมีเป็นโซนคาเฟ่ขนมเค้กนะครับ
บรรยากาศก็จะบ้านๆไทยๆนะครับ

เด็ดตรงที่ว่าเราจะเป็นน้ำลาดสามรสนะครับ
ครึ่งตัวแล้วก็อีกครึ่งตัวจะเป็นปลากระพงฟู

แล้วก็พริกขี้หนูครับถึงรสชาติแบบว่าเผ็ดร้อนนิดนึงครับ
แกงส้มแป๊ซะปลาช่อนทอดนะครับ

ลูกค้ามาเนี่ยส่วนมากจะสั่งแป๊ซะปลาช่อนครับ

ในน้ำแกงส้มนะครับเราใส่เนื้อปลา

ข้าวผัดรจนานะครับมาต้องสั่งนะครับ
แล้วก็ปูม้าตำถาดเหลาทะเลนะครับ

ของหวานที่ลูกค้ามาแล้วจะสั่งตลอดครับ
น้ำส่วนมากคือขึ้นชื่อเลยที่ลูกค้าสั่งประจำคือ
สามสหายโซดาเป็นไซรัปผลไม้ครับผม

ปู่พญานาคที่อยู่ในกลางบ่อน้ำเนี่ยครับ

ฝันเห็นท่านมาไหว้อยู่ในบ่อครับ
สององค์เป็นองค์สีขาวกับองค์สีดำ
แล้วก็บางทีก็จะมีเด็กที่ร้านนะครับ

จะเห็นไหว้ในน้ำขึ้นมาให้เห็นเลยครับ
แล้วก็หลวงพ่อกลวยแล้วก็พี่ไข่ครับ

ส่วนตัวก็เชื่อในเรื่องศาสตร์ด้านนี้ด้วยนะครับ

บูชาท่านเชื่อในสิ่งที่ท่านมี
ทุกอย่างดีดีหมดเลยนะครับ

ติดใจในบรรยากาศของร้านนะคะ

โดยเฉพาะกุ้งเผาย่างสุกกำลังดี

ชอบก็เป็นกุ้งเผากับเมี่ยงค่ะอร่อย

รสชาติดีมากราดน้ำจิ้มอร่อยมาก
เชิญชวนนะครับแฟนๆตลอดข่าวนะครับ
มาที่ร้านรจนาของเรานะครับ

อย่าลืมแวะมาชิมที่ร้านรจนาคาเฟ่นะครับขอบคุณครับ โอ้ยถ้าไม่บอกว่าเป็นร้านอาหารผม
นึกว่าสวนน้ำ จะโดดลงไปว่ายอยู่แล้ว ใช่ไหม บรรยากาศดีมากเราไม่ต้องไปตามหาเงาะอย่างเดียวนะสับปะรดเมื่อกี้อะไรนะข้าวอบสับปะรดอะ เฮ้ยน่ากินมาก เอออาหารเขาอะโอ้โหน่ากินน่าทานมากมีโอกาสก็แวะไปลองกันได้นะจ๊ะ ไม่ได้มีดีแต่เงาะป่า ครับ